มาดูเรื่องของผู้ชายคนหนึ่งเขาบอกงงจังเลยค่ะ

ขับรถมอเตอร์ไซค์เข้าใจได้ว่าต้องขับขี่อย่างปลอดภัย
หมวกกันน็อกแล้วก็ห้ามใช้โทรศัพท์มือถือ
แต่เขาต้องการใช้มือถือเขาก็เลยจอดรถ

คร่อมมอเตอร์ไซค์จอดอยู่แล้วโทรศัพท์ผมผิดตรงไหน
ใช่เอางั้นไปฟังหน่อยว่าเขานำเสนอเหตุการณ์นี้ยังไงบ้างค่ะ
อะไรพี่ผมอยากรู้ ผมจอดรถคุยโทรศัพท์เนี่ยพี่ ผมโดน
ผมถ่ายดีอะผมอยากรู้ว่า
ผมอยากรู้เหมือนกันว่าผมจับข้อหาผมจอดรถคุยโทรศัพท์
เลยนะพี่ เออมันมีข้อหานี้ด้วยครับ ผมเพิ่งรู้ ไม่ผมเพิ่งรู้อะผมรู้ว่าเออต้องแบบว่าจอดคุยเออผมขับขี่แล้วพวกที่อยู่บนรถยนต์นะพี่

ผมก็เพิ่งเคยเจอสอนอนี้
คลิปนี้เขาโพสต์ลงเฟซบุ๊คของเขานะคะคือกายธนพลก็มีคนมาแชร์มาคอมเมนต์มา
แสดงความคิดเห็นกันอย่างมากแล้วเขาก็ตั้งคำถามว่า
ขี่รถจักรยานยนต์แล้วก็จอดเอาไว้โดยโทรศัพท์คล่อมอยู่บนรถเนี่ยผิดหรือเปล่า
ทีนี้เขาก็เล่าเรื่องราวด้วยว่าเขาขับรถมาบนถนนสาธุประดิษฐ์
มีโทรศัพท์เข้ามาก็เลยจอดรถที่ปากซอยตลาดรุ่งเจริญเพื่อรับโทรศัพท์
แต่ว่ายังคล่อมจักรยานอยู่อะค่ะตำรวจมาเห็นก็เลยมาทักเขาแล้วก็เขียนใบสั่ง
แล้วก็ตั้งข้อหาใช้โทรศัพท์ขณะขับขี่เขาก็งงอะค่ะว่าผมก็จอดรถนะผมผิดยังไง
ถามถึงเหตุผลของการแจ้งข้อหาตำรวจบอกว่าถึงจะจอดรถแล้ว
แต่ว่ายังนั่งคร่อมรถอยู่แล้วก็คุยโทรศัพท์
ก็ถือว่าเข้าข่ายโทรศัพท์ขณะขับขี่
ถ้าจะคุยเนี่ยก็ต้องลงจากรถก่อนแล้วค่อยมาคุย
แล้วก็ระบุข้อความพร้อมทั้งแฮชแท็กอะไรต่างไป
ทีนี้เรื่องนี้ตามพระราชบัญญัติจราจรทางบกพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด มาตรา สี่สิบสาม
ห้ามมิให้ผู้ขับรถใช้โทรศัพท์ขณะเคลื่อนขณะโทรศัพท์เคลื่อนที่ขณะขับรถ
แต่การใช้โทรศัพท์เคลื่อนที่โดยมีอุปกรณ์เสริมสำหรับสนทนา
โดยผู้ขับขี่ต้องไม่ถือหรือจับโทรศัพท์
ทำให้ผู้ที่ขับขี่เล่นมือถือขณะขับรถ
ก็สามารถถูกตำรวจจราจรปรับจับได้ทุกกรณี
แม้จะติดไว้ที่พวงมาลัยหรือวางไว้บนเคส
ก็ถูกจับปรับได้ปรับตั้งแต่ สี่พัน ถึง หนึ่งพัน บาทนะคะ
รวมถึงกรณีที่ติดไฟแดงเนี่ยก็ไม่สามารถนำโทรศัพท์ออกมาใช้ได้
ถ้าหากจะใช้มือถือจะต้องจอดในจุดปลอดภัยแล้วค่อยใช้โทรศัพท์
ส่วนกรณีนี้นะคะตำรวจอาจจะมองว่าจอดจักรยานยนต์ริมฟุตบาทที่มันมีแถบขาวแดง
ซึ่งไม่ใช่ที่ที่ปลอดภัยแล้วก็เป็นที่ที่ห้ามจอดด้วย
ก็เลยถือว่าผิดกฎหมายแล้วก็เลยออกใบสั่งดังกล่าวด้วยนะคะ